คุณผู้ชมค่ะมากันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกัน
เมื่อวานนี้เราได้ติดตามประเด็นการชิ่งหนีสื่อของสาวคิตตี้ชิชา
เวลาเขาแบบไม่รู้จะตอบคำถามนักข่าวยังไง
เราก็เลยรวบรวมเอามาฝากคุณผู้ชมให้ดูกันว่า
เหล่าดาราเนี่ยเวลาเขาแบบจะออกสเต็ปชิ่งสื่อ

เขามีวิธีการออกสเต็ปยังไงบ้างนะครับ
ไปดูพร้อมกันแล้วก็มีใครบ้างไปดูกันจ้า
เพียงหยดน้ำที่ไม่มีความหมาย วันที่เธอเลือกไปกับ ตัดสายสะดือเป็นซุปตาชิงสื่อเบอร์ล่าสุด
คือดาราสาววัยใสคิตตี้ชิชา
เมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์สุดแสน
จะอีรุงตุงหนังหนึ่งหญิงสองชาย

ก็เลยมีลีลายิ้มหวาน
ก่อนจะถือโอกาสไหว้งาม
ขอตัวไปแบบนักข่าวอึ้ง
ทึ่งมึนไปตามๆกัน ค่ะ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยค่ะ
กตินะคะค่ะ คิดว่าวันนี้พี่ดูหนังกันให้สนุกดีกว่านะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ไม่รู้งานนี้สาวคิตตี้เธอมีติวเตอร์ดีหรือไม่อย่างไร

หนุ่มที่ถูกแชะภาพควงกันช้อปปิ้งที่ฮ่องกง

พุ่งฉิวผ่านพี่นักข่าวไปก่อน
เพราะยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
แต่ที่โฉบออกจากวงแบบสวย
ต้องยกให้ซุปเปอร์สตาร์หมายเลขหนึ่งอ้ำพัชราภา
ทันทีที่ถูกถามถึงความสัมพันธ์ที่ดูอึมครึมกับหวานใจ
ไฮโซกระเป๋าหนักแอมพิธาน
งานนี้คุณแม่ตอบมาพอให้ได้ประเด็นว่า

แต่ก็ไม่ได้คุยกันนานแล้ว

ชนิดที่ต้องเรียกว่าอ้ำทำอึ้งล่ะค่ะคุณ

แล้วว่ารอเวลาที่จะกลับมาคุยกันใหม่ได้ไหม ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ

กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย
ส่วนที่เป็น Talk of the Town สุด
ต้องขอย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีก่อน
สมัยที่เรื่องราวในครอบครัวคอปไดเรนโดอลหม่านสุดๆ
และเมื่อปีเตอร์ที่ซุ่มเงียบไม่ออกสื่ออยู่นานสองนาน
จำต้องมาร่วมงานแถลงข่าวภาพยนตร์ที่ตัวเองแสดงนำ

และกลายเป็นฮอตอิชชูของวงการไปเลย
ครับ ขอบคุณ ครับขอบคุณ ครับครับ ตอนนี้พอ แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ ปีเตอร์คะขอถามนิดนึงตอนนี้แยกกันอยู่ หรือว่าหรือว่า หรือว่าอยู่ ในบ้านด้วยกันคะขออีกที ใจว่าฉันจะเป็นจะตาย
อะไรทั้งนั้น ส่วนส่วน

ส่วนใหญ่เขาจะปิดท้ายด้วยคำว่าขอบคุณ

เขาอาจจะยังไม่อยากตอบ ยังไม่อยากตอบเนอะ
ก็มีเหตุผลส่วนตัวของใครของมันนะจ๊ะ